จริงหลายที่เมืองไทยนะที่มันมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์
จนกระทั่งว่าค้นพบสัตว์ที่หายากตัวหนึ่งนะคะ
ก็คือไก่ฟ้าหน้าเขียว

งานนี้เล่นเอาผู้เชี่ยวชาญด้านนกหรือว่านักปักษีวิทยาเนี่ย
สนอกสนใจคือฮามากเลย

คือการเปิดตัวไก่ฟ้าหน้าเขียว
เป็นตัวผู้นะคุณผู้ชมอายุสองปี

เขาก็เรียกกันไปตามชื่อแบบนั้น
บางทีสีมันจะแบบเขียวฟ้านะ
เห็นชัดเลยนะว่าหน้ามันฟ้าเขียวแบบนี้แหละ
ลักษณะรูปภัณฑ์สันธารของมันนะ
จะมีขนหง่อนบนหัว

มีขนที่คอหน้าอกหลัง
ตอนบนเนี่ยมีสีเหลือบเขียวอมน้ำเงิน
สีมันแบบมันลำมันเลืองสวยงามเป็นพิเศษนะคุณ

มันจะมีสีแดงแก้มน้ำตาลนิด
ขนตรงใต้ท้องสีน้ำตาลก็มี

มีแผงหน้าอกที่มีสีที่ไม่เหมือนใคร

มันกำลังเดินเฉิดฉายสบายใจ
หาอะไรกินอยู่ในพงหญ้าแถวนี้แหละนะคะ
ซึ่งตรงนี้ก็คือจุดทำการสกัดทัพอินทนินนะคะ
คือเดินแบบชิลมากไม่ได้มีการเกรงกลัวอะไรใครเลย

โดยนายสัตวแพทย์เกษตรสุเตชะ
นายกสมาคมอนุรักษ์นกและธรรมชาติแห่งประเทศไทยบอกว่า
ไก่ฟ้าหน้าเขียวเนี่ยนะคะเป็นนกประจำถิ่นของประเทศไทย

ปกตินะจะอาศัยอยู่ในป่าที่ราบต่ำ
ซึ่งสูงจากระดับน้ำทะเลไม่เกินสองร้อยเมตร

และเขาบอกว่าในรอบห้าสิบปีที่ผ่านมา
เจอเพียงแค่หนึ่งถึงสองครั้งเท่านั้น

แล้วก็จะเจอในป่าที่อุดมสมบูรณ์
เมื่อไหร่เจอเนี่ยแปลว่าพื้นที่แถวนั้นเนี่ย
อุดมสมบูรณ์คุณภาพป่านี่ดีมาก

โดยนายอาธรณ์กำลังใบหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าอุทยาน

เลี้ยงผาเก้งและกวาง

แต่ว่าไก่ฟ้าหน้าเขียวตัวนี้มันเพิ่งจะลงจากป่า
มาหากินเนี่ยเพิ่งช่วงเดือนที่ผ่านมานี้เอง
มันจะมาช่วงเย็นแล้วก็กลับเข้าไปนอนในป่า

ซึ่งก่อนหน้านี้นะปีหกสองเคยใช้กล้องดักถ่าย
สามารถถ่ายได้เป็นฝูงเลยนะ
ห่างจากจุดปัจจุบันเนี่ย เจ็ดถึงแปด กิโลเมตร
ก็เล่าสู่กันฟังให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าธรรมชาติบ้านเรานี้ยังดีอยู่
แต่มันจะดีแบบนี้ต่อไปก็ต่อเมื่อเราช่วยการอนุรักษ์
ไปเที่ยวปงเที่ยวป่าก็อย่าไปทำลายสิ่งแวดล้อม
เราก็จะได้เจอสัตว์ป่าหายากแบบนี้กันอีกนะจ๊ะ
ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะที่บ่งบอกว่าธรรมชาติเรามีความอุดมสมบูรณ์

ไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่คุณชนะหน้าเขียว
ใช่ถ้าผมถูกบีบคันมาก

ก็เป็นเรื่องราวของสัตว์แล้วกันที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะ
บอกห้าสิบปีเห็นได้หนึ่งถึงสองครั้งใช่ไหม